ของการสั่งของออนไลน์อีกแล้วปกติคนที่สั่งของออนไลน์พัสดุมาส่ง
เราจะเห็นมีรถอะไรบ้างรถมอเตอร์ไซค์หรือรถพลิกอัพอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคุณ
แต่ถ้าใครที่ชอบสั่งของออนไลน์คุณดูคลิปนี้ให้ดีนะ
เขาถูกเอาพัสดุมาส่งด้วยรถคันนี้ค่ะ
ทุกคนคือเราสั่งครีมกับเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งให้มาลงของที่บ้าน
สักพักหนึ่งก็มีผู้ชายโทรมาบอกว่าจะมีรถด่วนมาส่งนะครับ
แล้วก็วางสายไปเราก็งงว่ารถด่วนอะไรวะ
แล้วพอสองชั่วโมงนะคะรถปอก็มาจอดหน้าบ้าน

แล้วคนรถก็เปิดกระจกมาบอกว่านี่ไงครับรถด่วน
ยอมใจในความพยายามมาก
บอกว่าจะมาส่งแค่ครีมไม่ได้ส่งอย่างอื่นด้วยนะคะ
เขาบอกว่ารถปอ รถปอค่ะ
เห็นวิวอมาขนาดนี้คุณดูสิ
เขาบอกตกใจมากตอนแรกเห็นรถถอยมามารับใคร
ตกใจเออตกใจใช่ไหมคุณอยู่ดีรถปอเข้าบ้านคุณอะ
เรื่องจริงเรื่องจริงก็ต้องรู้สึกอย่างนั้นก่อน
ตกใจดียังไงดีแล้วเจ้าของสินค้าเขาบอกอย่างนี้
เขาจะเอารถด่วนมารับของใช่ไหมมาส่งของให้
แวบแรกเนี่ยคุณสาวคนนี้เขาตกใจไง
รถด่วนคืออะไรเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายหรือเปล่า
นั่นก็ไม่ใช่แต่อ้าวรถด่วนที่ว่านี่แหละค่ะ
เป็นรถป่อเต็กตึงที่เอามาส่งของให้
คือเปิดมาก็มีพัสดุอีกหลายอย่างนะคุณ
สาวเจ้าของคลิปเขาก็ตกใจเขาบอกว่า
เอาแค่ครีมมาส่งนะไม่ต้องอย่างอื่นติดมาด้วยนะคะ
รถขนส่งหรือรถทั่วไปอย่างนี้ออกข้ามจังหวัดไม่ได้เลย

อะ คนขับรถบอกว่าที่เอารถปลอมมาส่งเพราะว่า

แต่ก็ถึงบางอ้อสักทีเราก็จะได้รู้ว่า
เนื่องจากว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาใช้รถปอเต็กตึงจากว่าจังหวัดที่สีแดงเข้ม
และเขามีมาตรการเคอร์ฟิลล์ถูกไหมคุณ
ก็เลยทำให้ไม่สามารถของได้ตามออเดอร์ถึงเวลากำหนด
เขาก็อาจจะต้องมีการจ้างขนส่งพิเศษเอกชนอะไรเกิดขึ้นนะคะ
จริงมีนะเพราะว่าดิฉันเคยได้รับโทรศัพท์ว่าเป็นแบบ
แต่ถ้ามารถแบบนี้โทรแจ้งหน่อยก็ดี

จ้งเราสิ จะ ได้รู้อ๋อ ว่าจะ
เขาก็บอกแล้วไงว่าจะมีรถด่วนมาส่ง
ก็พูดให้เต็มว่ารถปอเต็กตึง